ผู้ชายคนนี้ค่ะญาติเขามาร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าโดนเพื่อนบ้านนะทั้งกระทืบแล้วเอาด้ามเสียมาตี
หลังจากนั้นสองอาทิตย์ตายถามว่าเอ้าเขาไปทำอะไร
นี่แหละค่ะที่อยู่หน้าจอตอนนี้นี่คือคนตายเขาไปก่อเหตุ
ขโมยต้นกัญชาของเพื่อนบ้านแล้วดูสิคุณ
หักไปแบบกิ่งใหญ่มากนะนี่ไม่ได้เด็ดแบบไม่ได้เด็ดแค่ใบนะคะคุณผู้ชม
มาหักเป็นกิ่งกิ่งแบบนี้เลยอะค่ะซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นชัดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่พื้นที่หมู่บ้านหนองไผ่นะคะ
ที่ตำบลหนองย่าไซวังสามหมอของอุดรนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้า
พฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะผู้ชายคนนี้ที่เข้าไปขโมยต้นกัญชาเนี่ย
คือนายคำดีอรัญญสอนอายุสี่สิบแปดปีแล้วเจ้าของบ้านอะ
เจ้าของบ้านก็มาทำร้ายร่างกายนายคำดีจนตายเพราะว่าเจ้าของบ้านไปจับได้ไง
แต่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของฝั่งญาตินายคำดีนะ ใช่
ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ทำร้ายร่างกายนายคำดีจนชอกช้ำจนช้ำในตายนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ ทางพี่สาวของคนตายเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้น้องฉันน่ะ
เสพกัญชามาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วแหละแล้ววันนั้นเนี่ย
น้องก็เข้าไปขโมยใบกัญชาไปขโมยต้นกัญชาจริง
โดนเจ้าของบ้านรุมกระทืบเอาด้ามเสียมมาตีแล้วเลือดออกเต็มตัวไปหมดเลย
ผู้ใหญ่บ้านก็ไประงับเหตุแล้วก็พาน้องชายเนี่ย
ไปที่สพวังสามหมอแต่เขาบอกว่า
ตำรวจไม่ได้ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะ
แต่มาตั้งข้อหาว่าน้องชายเขาทะเลาะวิวาสเอาน้องชายติดคุกคืนนึง
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาปรับห้าร้อยบาทค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะน้องก็มาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ตอนมาพักรักษาตัวถามว่าอาการของน้องเป็นยังไงบ้างอะ
คือเขาบอกว่าอาการของน้องไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ค่ะ
อาการซุดลงซุดลงจนมารักษาตัวที่บ้านนี้ก็ยี่สิบห้านะ
เกิดเหตุสิบห้าพฤศจิการักษาตัวที่บ้านยี่สิบห้า
หนึ่งธันวาค่ะเสียชีวิตคุณผู้ชม ครับ
ญาติญาติเสียใจอะบอกโหโดนขนาดนี้ช้ำในตายเลยเหรอ
ใช่ฮะคือทางญาติบอกแบบนี้
ว่าเนี่ยก็มีวงจรปิดเมื่อกี้ก็ยอมรับผิดนะ
ว่านายคำดีเข้าไปขโมยตัดกิ่งกัญชา
ตัดก้นต้นกัญชาของบ้านเพื่อนบ้านจริงแต่ เนี่ยเพื่อนบ้านนี่แหละ
เอาเอาอะไรนะจอบมาคุณเอาด้ามจอบเนี่ยทั้งทุบทั้งตี
ด้ามเสียมด้ามจอบเอามาตีแบบนี้นะคะ จนนายคำดีเนี่ยโอ้โห
สลบสลายหนีรอดออกมาได้ก็จริงเนี่ยคุณตรงนี้
หนีรอดออกมาได้ก็จริงแต่หลังจากนั้นช้ำในครับ
สิบห้าวันหลังจากนั้นเออสิบวันหลังจากนั้นตาย อืม อืม
ทีนี้คุณผู้ชมญาติเนี่ยนะก็เลยไปหาทางผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดอุดรค่ะคือพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีเนี่ยนะคะ
ก็จะขอความเป็นธรรมซึ่งผู้บังคับการจังหวัดเนี่ย

เดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อน
ทีนี้อันนี้เราฟังทางฝั่งญาติของคนตายแล้วใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมเราต้องฟังทางฝั่งของเจ้าของบ้านเจ้าของต้นกัญชาด้วยไหม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะ เราไปฟังในออฟในออฟอายุ สามสิบหก ปีที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของต้นกัญชาเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็อยากชี้แจงเหมือนกัน เออเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าคำดีอะมาขโมยต้นกัญชาที่บ้านนี่ไม่ใช่มารอบแรกนะ กับเมียเขานะ
มาสี่รอบแล้วไอ้รอบที่หนึ่งจับได้ก็เตือนรอบที่สองจับได้ก็เตือนรอบที่สามจับได้ก็เตือน
เฮ้ยคำดีอย่าบุกมาแบบนี้สิกลางค่ำกลางคืนอะ
แล้วไอ้ที่ขโมย ทุกครั้ง ไม่ได้แจ้งความด้วยนะคุณผู้ชมปลูกจักปีแล้วมันใหญ่นี่
ออฟบอกว่าผมทำงานต่างจังหวัดไงนานผมจะกลับบ้าน
เมียผมกับ ลูกสาวลูกสาว สองขวบอยู่กันสองแม่ลูกอะติดกล้องกี่ตัว
แล้ววันนั้นวันที่เกิดเหตุผมกลับมาถึงบ้านพอดี
เห็นแบบคาตาเลยคำดีเนี่ยกำลังเด็ดแบบนี้ค่ะ
กิ่งกัญชาก้านกัญชาไปหลายก้านเหลือเกิน
แล้วผมยืนยันนะไอ้ข่าวที่ออกไปตอนแรกอะ
บอกว่าผมเอาด้ามเสียมมาทำร้ายร่างกายมาตีจนเลือดอาบ
ผมไม่ได้ใช้ด้ามเสียมนะผมไม่ได้เอาไม้ไปตีเขาด้วยคือเร
แต่ยอมรับว่าผมผลักคำดีจริงแล้วเขาเนี่ยล้มไป
ไปโดนหินรับมีดไปโดนกองฟืนที่อยู่หลังบ้าน
ทีนี้ผมก็อยากบอกบ้างจะได้เข้าใจในมุมผมหน่อย
ผมก็เป็นห่วงลูกเมียผม แล้วถ้าเกิดว่าบุกมาในบ้านผมอะ
ลูกเมียผมมันจะได้รับอันตรายหรือเปล่าผมก็ต้องทำเพื่อปกป้องลูกเมีย
อันนี้คือในฝั่งของเจ้าของบ้านนะคะก็ชี้แจงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
แต่ว่าทีนี้ตำรวจก็ต้องพิสูจน์ต่อแล้วครับ
ว่าตกลงนายคำดีเสียชีวิตจากอะไร
เพราะว่าตอนที่เข้าไปแจ้งความกันใหม่เนี่ย
เขาบอกว่าไม่ได้มีการตรวจร่างกายของนายคำดี
ว่าถูกใช้อาวุธหรือถูกจอบตีอะไรหรือเปล่า
และนายคำดีเองก็ปฏิเสธการรักษาไม่ไปโรงพยาบาลด้วย
คือเราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดมุมเดียวใช่ไหม

ว่ามีกล้องวงจรปิดมุมอื่นหรือเปล่า

และนายคำดีตายเพราะอะไรนะคะ ใช่ครับ